ในที่ประชุมรัฐสภาได้ปิดประชุมไปแล้วแต่บรรยากาศยังไม่จบครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิครับว่าตอนนี้บรรยากาศในที่ประชุมรัฐสภาเป็นยังไงฮะ
บรรดาสอสอนะครับ น่าจะเป็นของพรรคก้าวไกลแล้วฮะ นะครับ ค่ะ
ก็ยังอยู่ในที่ประชุม ยังคงพูดคุยกันก็คงพูดคุยเรื่องมติเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ
ในช่วงสุดท้ายก่อนที่ประธานจะปิดประชุม รู้สึก ว่าจะมีหมอชลน่านใช่ไหมคะ ฮะ
ยกมือเหมือนกับจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เราเห็น ว่าเดินไปพบไปคุย ครับ
พยายามจะไปคุยกับอาจารย์วันนอร์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ
คือมันมันจบเหมือนหนังขาด มันจบเหมือนหนังขาด อืม

ประธานควรจะบอกว่าขั้นตอนจากนี้ไปจะนัดประชุมกันใหม่เมื่อไหร่
โดยเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรจะออกหมายนัดหนังสือนัด
ประชุมเพื่ออะไร เพื่อโหวต แคนดิเดตบัญชีรายชื่อรายต่อไป
ซึ่งเป็นที่รู้กันแล้วว่าก็เป็นของเพื่อไทย
แต่ว่าต้องรอให้ก้าวไกลเขาแถลงส่งไม้ซะก่อน
เพื่อไทยไปกระดีกระดาไม่ได้ มันน่าเกลียด
ซึ่งคุณอุ้งอิงก็บอกมาชัดแล้วว่าเป็นคุณเศรษฐา
ถึงแม้กรรมการบริหารพักยังไม่ได้ประชุมแต่ว่าคงจะเป็นอย่างนั้น
นี่มันควรจะจบแบบนัดหมายแบบนี้
แต่นี่ ท่านประธานเหมือนกับว่า ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นปิดประชุมก่อนดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นหนังมันขาดแบบนี้ วันนี้อาจารย์วันนอร์ได้ทำหน้าที่
อย่างที่คุยกันไว้อย่างสุดความสามารถนะครับอาจารย์ศิริพันธ์ก่อนก็ได้ฮะ
คือเราเห็นความพยายามของท่านประธานรัฐสภานะคะในการที่จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝั่ง ครับ
ได้มีเวลามากพอนะคะที่จะ แสดงข้อคิดเห็นสนับสนุนจุดยืนของตัวเอง
แต่บางท่านก็อาจจะบอกว่าความพยายามตรงนี้ มัน มันมากเกินไป ครับ
มันพิรี้พิรายพอสมควรนะคะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่อาจารย์สุภาพว่าค่ะ
มันตอนจบเนี่ยมันเหมือนรวบรัดตัดจบ เราเราอยากเห็นจริง ๆ แล้วเราอยากเห็น ค่ะ
เดิมที่วางวาระเอาไว้ก็คืออภิปรายประมาณสองชั่วโมง
แล้วเราอยากเห็นการโหวตที่เพิ่งเราจบไปสักครู่เนี่ย
ช่วงบ่ายต้นๆ เพื่อที่สภาจะได้มีเวลาวางแผนต่อว่าจะทำอะไร ครับ
ซึ่งจริงกระบวนการนั้นมันอาจจะอยู่ในวิปก็ได้นะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยท่านประธานอาจจะได้บอกว่า
เราจบแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไร นะคะเพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ย ค่ะ
ได้รับติดตามได้ด้วย เพราะอย่าลืมว่าทุกวันนี้
ประชาชนตื่นตัวมาก แล้วการประชุมวันนี้เนี่ย ครับ
มันเป็นเหมือนกับการให้ความรู้ถึงกระบวนการเอ่อ
ในระบบรัฐสภาซึ่งเราไม่ค่อยเราไม่เคยเห็นมาก่อน
นะคะในการเสนอยติมาแข่งกับ ความ
เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญ นะคะดังนั้น ครับ
ถ้าถ้าประเมินเนี่ยก็ยังคิดว่าอาจารย์วันนอร์ได้พยายามแล้วแหละ
แต่ว่าในหลายจุดก็อาจจะมีคนตั้งคำถามได้
หรือตั้งข้อสังเกตได้ว่าตัวประธานรัฐสภาเนี่ย
มีอำนาจที่จะวินิจฉัยว่าอะไรคือญัตติอะไรคือไม่ญัตติ
แต่ว่าอาจารย์วันนอร์ก็คงต้องพยายามเป็นกลางต้องอย่าลืมว่า
หน้าที่ของประธานรัฐสภาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองไหน
ครับ ไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายไหน
ไม่ใช่ตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือฝ่ายฝ่ายสว.
แต่ต้องเป็นกลางนะคะครับ คือ ผม ผมนึกอย่างนี้ อืมค่ะค่ะเอาละค่ะ ค่ะเชิญ ค่ะอาจารย์ครับ
ถ้าผมคิดถึงคุณอุทัยพิมพ์ใจชน ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ย ฮะ ฮะ
คุณอุทัยจะขอใช้สิทธิประธานอธิบาย เหมือนอธิบายกับคนดูว่า อืม
ณขณะนี้เมื่อเสียงโหวตเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นว่า อืม
เป็นมติ ครับ เมื่อเป็นมติแล้วไม่เป็นญัตติแล้ว
ไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้ ฉะนั้นคุณพิธาหมดสิทธิ์ที่จะถูกเสนอชื่อ
ถูกถูกโหวตครั้งที่สองไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นคิวอย่างนี้อย่างนี้ ค่ะ
แล้วก็ปิดการอภิปรายนี่ถ้าผมนึก อย่างนั้นจะสวยกว่า
ผมนั่งนึกก่อนนะเพราะว่าคุณอุทัยเคยใช้วิธีการแบบนี้
เวลามีเรื่องสับสนท่านอธิบาย จนกระทั่งสิ้นกระแสความ
สำหรับการนำประชุมของประธานในวันนี้ด้วยนะคะ